สู้อย่างเดียวเลยนะ งานนี้ก็คือบทบาทใหม่ของหนุ่มปอในละครเรื่องล่าสุดค่ะสวมวิญญาณเป็นนักมวยคุณผู้ชมถึงว่าพักหลังๆปอเอะอะ
โชว์กล้ามตลอดเลยแต่ว่าเห็นหนุ่มปอเขาเฮฮาหน้ากล้องแบบ
ร้อนใจจนต้องออกมาโต้ว่าไม่จริงไม่จริงปอเนี่ยไม่ติดยาติดยาน่ะไม่มีแต่ถ้าเป็นติดหนี้อะไม่แน่ เป็นยังไงฟังปอดีกว่าค่ะ นักร้องเอวเด้งตอนนั้นที่เป็นข่าว ติดไหม ติดยาใช่ไหมติดยา ไม่ไม่ได้ติด
ติดยาแต่อาจจะติดตังค์นิดหน่อย นักร้องติดยาเนี่ยมันเอ้ยเอวเด้งไงแล้ว
คำนี้คำว่าเอวเด้งมันเหมือนติดภาพเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราไม่ได้ติดยา

ถ้าปอบอกว่า๔ปีที่โสดมาไม่มีใครคุยเนี่ย
ใช้คำว่าแอบแซ่บคุณผู้ชมอย่าคิดลึกไปไกลมาถึงคุยกันแบบแซ่บเพราะหนุ่มปอเขา
เป็นคนตลกเฮฮาถูกไหมหรือไม่ก็อาจจะชวนกันไปโจ๊กส้มตำ
แซ่บไปเรื่อยๆ ก็มีคุยมีคุยมีแบบ ศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับ เออถ้าปอบอกว่าสี่
ดมาไม่มีใครคุยเนี่ยเชอรี่บอกเลยนะฟ้าผ่าเพราะปอโกหกแน่ๆคนหลอก ดิฉันมั่นใจดิฉันก็ ดี เอ็ม หาปอบ่อยๆ ทำไมอะทำไมเธอมั่นใจอะ รู้เลยมา

โถเอ้ยคิดว่าจะได้เขียนข่าวเพิ่มแล้ว

เขาจะเห็นไหมก่อนแต่ว่า
แล้วแหละอยู่เป็นโซนแบบนี้ให้เราชุ่มใจ

หินมันยัง บอกเป็นเพื่อนกันดีแล้ว
หินไม่ได้กล่อนนะเป็นเพื่อนดีกว่า